ทองครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณจุดตัดทางรถไฟ
ปกติถ้ารถไฟจะมาเนี่ยเขาจะมีไม้กั้นลง
กั้นค่อยลงมามีสัญญาณเตือนก่อนด้วยเสียงดังมาก
เราก็ต้องหยุดถูกไหมฮะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่หยุด ใช่ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าไม้กั้นไป แล้วถูกรถไฟชนคือเบรกไม่ทันแล้วอะครับ
สิ่งที่เห็นร่างนี่แหลกเลย
แล้วลูกของผู้ตายพอมาเจอศพแม่เอาร่างขึ้นรถไปแล้ว

ลูกอยากจะขอดูแม่ก่อนเพราะว่าร่างแม่อยู่ในรถคันเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

แยกหนองหินในพื้นที่บางละมุงจังหวัดชลบุรี
รางรถไฟตรงนี้ฮะและนั่นคือจุดที่ตอนแรก

แล้วก็เคลื่อนไปชนะสูตรก่อนจะรับร่างไปบำเพ็ญกุศล

ขี่มอเตอร์ไซค์มาเสร็จปั๊บคือฝ่าไม้กั้น
แล้วรถไฟมาพอดีจังหวะนั้นคือไม้กั้นเนี่ยลงมาเตือนแล้วนะ
ว่ารถไฟเนี่ยปูนกำลังจะมา
พอตัดไปป๊าบเนี่ยรถไฟก็เลยชนอย่างแรง
ร่างผู้ตายอายุ หกสิบ ปีครับกระเด็นไปไกล

แล้วก็บริเวณพงหญ้าเหล่านี้ก็มีทั้งมอเตอร์ไซค์
แล้วก็นั่นแหละฮะ ร่างของผู้ตาย
พนักงานขับรถไฟบอกว่าคือขับรถไฟ
แล้วก็มีผู้โดยสารนั่งมาด้วยนะครับ
สถานีรถไฟบ้านพลูตาหลวงมุ่งหน้าจะเข้ากรุงเทพ

คือเห็นแล้วว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าไม้กั้นข้ามทางรถไฟ

เนี่ยฮะรถไฟทั้งขบวนเนี่ยยาวแบบนี้นะครับ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเบรกแบบกระทันหันปั๊บเนี่ย
ความปลอดภัยของผู้โดยสารกี่สิบชีวิตกี่ร้อยชีวิต
ก็มันเป็นสิ่งที่ตัดสินใจยากเหมือนกันนะครับ
หลังเกิดเรื่องเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบ
แล้วก็รับร่างผู้ตายชันสูตรก่อนประสานครอบครัว

เดี๋ยวจากนี้ไปคงต้องไปตรวจสอบวงจรปิด
แล้วก็สอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป